ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดแพร่กันหน่อยนะคะ

น้องชายเนี่ยลักษณะนิสัยคือเป็นคนขี้เมา
พอเมาเสร็จปุ๊บก็คุยโอคุยอวดนะคะ
ว่าผมเนี่ยมีพระดีถูกยิงมาแล้วสองครั้ง
แต่กระสุนไม่ระคายเคืองผิวเลยนะคะ
ท้าพี่ชายเลยบอกว่าถ้าแน่จริงไปลองของกัน
ที่เนี่ยป่าช้าแห่งนี้ปรากฏว่าพอเจอพี่ชายค่ะ
กเสื้อขึ้นมาเลยถลกเสื้อขึ้นมาเลยนะคะ
พี่ชายก็อยากลองของด้วยใช้ปืนจ่อยิงไปปรากฏว่า
ตายค่ะ เข้าเนอะสรุปเนอะ
สรุปเข้าค่ะแต่พี่ชายบอกว่าน่าจะพระอาจจะหลุดก่อน
พี่ชายก็มีความเชื่อเรื่องพระด้วย
พระน่าจะหลุดจากคอก่อนก็เลยทำให้ยิงเข้าแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ
เป็นเหตุการณ์ตำรวจโรงพักพระธาตุพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะ
ได้รับแจ้งมีเหตุยิงกันที่บ้านนาตองหมู่ที่เก้า
ตำบลช่อแฮก็เลยประสานแพทย์แล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุห่างจากวัดนาตองไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
เป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านมีข้างทางเนี่ยเป็นพงหญ้าเนี่ย
ไปพบศพผู้ตายก็คือนายสนั่นจันวงอายุสี่สิบห้าปี
หงายเสียชีวิตสวมเสื้อยืดสีดำคอกลม
ถลกขึ้นไปอยู่สักประมาณตรงบริเวณลำคอ
มือขวาถือมีดทำครัว มีสร้อยประคำไม่มีพระห้อยคออยู่ที่คอนะคะ
ส่วนหน้าอกซ้ายเนี่ยมีรูกระสุนสามรูค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่ามือปืนคนก่อเหตุก็คือพี่ชายแท้ๆนี่แหละ
ชื่อว่านายฟั่นจันวงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ตอนที่ตำรวจไปถึงนะไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ

ตำรวจเขาก็เลยเดินทางไปควบคุมตัวควบคุมตัวพี่ชายพร้อมกับปืนแก๊ปยาวหนึ่งกระบอก
ทีนี้นายฟั่นให้การบอกว่าตัวเองกับน้องชายเนี่ยมักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำ
แบบนี้ปกติน้องชายเนี่ยมีนิสัยคือชอบดื่มเหล้า
พอดื่มเหล้าเข้าปากไปแล้วชอบเสียงดังเอะอะโวยวายหาเรื่อง
ก็เคยก่อเหตุยิงกันมาแล้วครั้งหนึ่งแต่น้องชายเนี่ยมีพระดียิงไม่เข้า
ฟั่นบอกแบบนี้นะก่อนวันเกิดเหตุช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ย
น้องชายก็มาหาเรื่องอีกแล้วจนกระทั่งมีปากเสียงกันทั้งที่ก็แยกกันอยู่คนละบ้านแล้วนะ
ตัวเองตัดสินใจยิงไปหนึ่งนัดแต่ก็ไม่ระคายเคืองผิวอีกเช่นเดียวกันนะคะ
ก่อนจะกลับบ้านน้องชายประกาศศักดาเลยบอกว่าพรุ่งนี้มึงเจอแน่ๆไปยิงกันในป่าช้าเลย
พอเช้าวันนี้ล่ะค่ะนายฟั่นเอาล่ะไหนน้องนัดแล้วนี่ก็ไปตามนัดแหละค่ะ
น้องชายเนี่ยเอามีดไปด้วยแต่ปรากฏว่ามาเจอกันกลางทางก่อนถึงป่าช้าจริงๆเขานัดกันที่ป่าช้าถูกไหม
พอน้องชายเห็นเนี่ยก็ปรีเข้ามาเลยค่ะเอามีดเข้ามาแล้วถลกเสื้อขึ้นนะคะ
ตะโกนบอกพี่ชายบอกว่าแน่จริงยิงเลย พี่ชายค่ะ จึงยกปืนขึ้นยิงใส่หน้าอกหนึ่งนัดตามคำท้า
น้องชายหันหลังเดินกลับบ้านแต่ปรากฏว่าเดินไปไกลได้สักประมาณแปดสิบเมตรก็ล้มลงนะคะ
นายฟั่นพี่ชายบอกด้วยนะคะคาดการณ์ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ยิงเนี่ยพระในคอเนี่ยที่สวมใส่ไว้เนี่ยนะคะ
น่าจะหลุดออกตอนที่มีการเปิดเสื้อขึ้นหากพระยังอยู่เนี่ยก็คงยิงไม่เข้านั่นแหละ
จากนั้นนายฟั่นบอกว่าหลังจากที่ยิงเสร็จปุ๊บก็ไม่คิดว่าจะตายนะ
กลับไปที่บ้านมารู้อีกทีคือเพื่อนบ้านแหละตะโกนบอกว่าน้องชายเนี่ยตายแล้วก็เลยมามอบตัวกับตำรวจเนี่ยนะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้มีการสอบสวนแล้วก็มีการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้น
ตอนนี้นะคุณเชื่อไหมชาวบ้านกรูกันไปเลยค่ะไม่ได้ไปดูศพนะไปหาพระ
เห็นบอกว่าหลุดจากคอเผื่อจะอยู่แถวนั้นใช่ไหม
ใช่ นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะ